พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมคิดถึงคนนี้ขึ้นมาเลยอเล็กซ์ เรนเดลนะคะคนนี้เป็นหัวเรือใหญ่ทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องนี้นะก็เปิดใจถึงเหตุผลของการรับงานช่วยเหลือสังคมต่างๆมากมายเลยนะคะ ค่ะ

คุณผู้ชมคะอเล็กเรนเดียวเนี่ยจะเข้าป่าเข้าเขามากกว่ายืนเท่ๆตากแอร์ในห้างคุณผู้ชม แต่การยืนเท่ๆตากแอร์ในห้างเนี่ยมันทำให้อาจจะมีรายได้มากกว่าเยอะเลยนะ แต่ว่าอเล็กบอกเลยว่าคุณผู้ชมมันเป็นหน้าที่จริงๆไอ้เงินก็สำคัญแต่ว่า
เป้าหมายในชีวิตสำคัญกว่าตอบดีจริงๆค่ะ เราทำงานกับพี่ๆกรมป่าไม้เยอะเราทำงานเราเรา เราพานักเรียนไปเรียนที่ที่อุทยานแห่งชาติ
มาหลายแห่งเป็นสิบสิบที่ทั่วประเทศไทยไม่ค่อยได้

มันไม่ได้ภาพมันสวยอะไรอย่างนี้

เราก็มีความคิดว่าแบบตั้งแต่เด็กแล้วว่า
ถ้าเราจะทำงานหรือเราจะทำอะไรสักอย่าง
สิ่งที่มันเป็นชีวิตถ้าเราเลือกได้
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีความกดดันในเรื่องของรายได้อยู่ตลอด

การตัดสินใจอะไรมันก็จะต้องเราก็ต้องเลี้ยงคนอะไรอย่างนี้
แต่บังเอิญว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์

กำลังใจกำลังแรงกำลังเงินนะคะ

เป็นโครงการที่พาน้องหนูนะคะไปเรียนรู้
รักษาสิ่งแวดล้อมปลูกฝังกันตั้งแต่เล็กกันเลยนะคะ

มีเพื่อนดาราลูกดาราหลายคนก็เคยเข้าในโครงการนี้เหมือนกันนะคะ